ช่วงนี้มาดูความเคลื่อนไหวการเสียชีวิตของน้องหลิวกันหน่อยสุดท้ายแล้ว
ตำรวจเขาทำงานแล้วก็มีหลักฐานที่เชื่อได้ว่า
พอตู้เป็นคนลงมือก่อเหตุนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเองก็ยังคงให้การปฏิเสธอยู่
ใช่ค่ะนะครับคุณผู้ชมไปดูตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยครับ
ตั้งแต่หกโมงเช้าเนี่ยนะฮะตำรวจชุดสืบสวนภูทรภาคสองนะครับ
นะฮะพร้อมกับตำรวจภูทรจังหวัดสาแก้วนี่นำหมายสารไปอ่านแล้วบุกเข้าไปจับตัว
พอตุ๊เลยนะหรือว่านายจุมพลสุภาพงศ์อายุห้าสิบหกปีครับ
ที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลดอนปรุอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ระหว่างจับกลุ่มตัวนะครับผอ.ตุ๊เนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะฮะ
ไม่ได้ขัดขืนหรือว่ากังวลแต่อย่างใดนะตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาไป
สามข้อกล่าวหาด้วยกันก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพและพกพาปืน
ไปเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควรแต่ว่าทั้งหมดนั้นเจ้าตัวยังคงให้การปฏิเสธ
หลังจากนั้นหกโมงครึ่งตำรวจนำตัวพอตุ๊นั้นขึ้นรถนะฮะ
จากสุพรรณบุรีเดินทางไปที่สพวัฒนานครจังหวัดสะแก้วทันที
จนกระทั่งบ่ายโมงครึ่งของเมื่อวานนี้ผอตุ๊เดินทางไปถึงที่สพวัฒนานคร
สื่อมวลชนก็พยายามจะถามว่าพอเป็นคนทำหลิวใช่ไหม
เป็นคนทำให้น้องหลิวเสียชีวิตใช่หรือไม่นะผอ.ตู้ก็ปฏิเสธ
แต่ว่าทำออกมาด้วยการสายหน้าอย่างเดียวไม่ได้พูดออกมาเป็นเสียงสัมภาษณ์แต่อย่างใด
นักข่าวลุมกันเต็มไปหมดนะฮะชุนละมุนนะฮะผอตุ๊กก็ใส่หมวกมา
แล้วก็มือนั้นถูกใส่กุญแจไปเป็นที่เรียบร้อยนักข่าวพยายามสัมภาษณ์แต่ว่า
แต่ผอก็ส่ายหัวอย่างเดียวนะครับจากนั้นผอตู้นะฮะถูกคุมตัวไปที่ชั้นสอง
เพื่อไปสอบปากคำร่วมกันกับพนักงานสอบสวนนะซึ่งในจุดนี้นะครูอุ้ม
ซึ่งเป็นภรรยาของพอตู้เนี่ยเดินทางมาด้วยครับเดินทางมาพร้อมกับลูกชายแล้วก็
ญาติรวมสี่คนพร้อมกับเอายารักษาโรคประจำตัวมาให้กับผอตุ๊นะฮะ
ทีมข่าวก็พยายามไปถามคุณครูอุ้มเพื่อไปถามว่า เชื่อหรือไม่ว่าสามีเป็นคนทำ
ให้หลิวเสียชีวิตอยากชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นไหมนะฮะ
แต่เธอก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ไปดูบรรยากาศช่วง
กับการที่ไปขอสัมภาษณ์คุณครูอุ้มหน่อยฮะ
หลังจากนั้นนะฮะครูอุ้มก็เข้าไปนั่งข้างพอตู้เลยครับ
ในห้องสอบสวนไปร่วมรับฟังการสอบปากคำด้วยผ่านไปสองชั่วโมงกว่านะครับ
ยังสอบปากคำต่อเนื่องไปนะฮะผู้ต้องหาเอง
ประสงค์จะใช้ทนายความนะฮะไม่ใช้ทนายความที่ตำรวจจัดหามาให้
ต้องรอทนายส่วนตัวซึ่งก็ต้องรอให้เดินทางมาถึงก่อนนะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสาธิตมิตรรักผู้กำกับการสพวัฒนานครก็บอกว่า
ได้เริ่มสอบปากคำตอนสี่โมงเย็นเมื่อวานนะท่าทีของผอ.ตู้เองก็ไม่ได้มีอาการเครียด
เบื้องต้นยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะขั้นตอนหลังสอบปากคำตำรวจจะคุมตัว
พอตู้ไว้ที่โรงพักก่อนนะแล้วก็จะนำตัวไปขออำนาจศาล
จังหวัดสาแก้วฝากขังในวันนี้ก่อนเที่ยงครับเบื้องต้นนะฮะ
พนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวแต่ว่าก็เป็นอำนาจของศาลที่จะพิจารณาต่อไป
จากข้อมูลในการสืบสวนของตำรวจนะครับพบว่ามูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุนั้น
เป็นเรื่องของชู้สาวผู้ต้องหาเนี่ยกับหลิวเขามีความสัมพันธ์กันนะฮะ
ตำรวจเขามีหลักฐานพยานทำให้เชื่อได้ว่าพอตุ๊เป็นคนลงมือก่อเหตุนะครับ
จนนำไปสู่การขอสารออกหมายจับเมื่อวานตอนเช้า ความเคลื่อนไหวที่บ้านของหลิวเองครับ
นะฮะตำรวจหลังจากที่จับกลุ่มผอตุ๊ได้นะฮะแม่ของหลิวบอกว่าดีใจมากเลย
ที่ผ่านมาภาวนาเหลือเกินนั่งภาวนากับรูปของลูกสาวทุกวัน
ขอให้ช่วยจับคนร้ายให้ได้จนถึงวันนี้สิ่งที่ภาวนากับหลิวก็เป็นจริง
แม่อยากฝากไปถึงคนร้ายก็คือผอตุ๊ด้วยว่าทำไมต้องฆ่าลูกสาวของแม่ด้วย
ลูกทำอะไรให้ทั้งที่ตัวเองเนี่ยคนร้ายเองเนี่ย
เคยเข้ามาที่บ้านหลิวยังเคยทำอาหารให้กินอยู่เลย
และทำแบบนี้ทำไมฟังเสียงแม่ของหลิวนะครับ
ดีใจก็ส่วนเสียใจก็พอรู้ข่าวก็ดีใจเลยว่า เขาจับได้
ก็มาคิดอีกที ก็เสียใจอยู่ คิด คำว่าคำว่าเสียใจมันเป็นยังไงไหม
คือคือลูกเราได้เสียไปแล้วก็ ก็ยังเสียใจคิดถึงลูกอยู่เหมือนเดิม
ก็อยากจะถามว่าทำไมไปทำน้องหลิวทำไม
น้องหลิวเราไปทำผิดอะไรให้ เขาก็เคยมาบ้านเราถูกไหม
ก็เขาเคยมาอยู่แต่มาคือมานั่งไม่ได้ค่อยคุยคุยกันเท่าไห
เราตัวแม่เองเคยทำกับข้าวให้เขากินไหมครับ แต่น้องหลิวเคย ไม่ ค่ะ
ก็มีกังวลอยู่บ้างค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องกังวลเรื่องอะไรครับ ก็คือกลัว
เขาจะสู้คดีอย่างนี้
ฝั่งพ่อของหลิวเองก็พูดเหมือนกันพอรู้ข่าวนะว่าจับ
พอตู้ได้นั่งกินข้าวอยู่น้ำตาก็ไหลเลยแต่ก็ยังกังวลว่า
พอตู้เขาเป็นถึงผอโรงเรียนจะมีเส้นสายใหญ่สุดท้ายจะได้ประกันออกมาสู้คดีหรือเปล่า
ฟังเสียงคุณพ่อครับ ทำใจยังไม่ ค่อยได้นะครับ
คือตอนนี้ตัวพ่อกังวลอะไรไหมกับคนร้ายคนนี้ครับ ก็มีกังวลอยู่ครับ
มีอะไรที่กังวลใจบ้างพ่อ
เพราะว่า เขาก็เป็นคนใหญ่นะกลัวเขาจะ ประกันตัวได้หรืออะไร
คุณผู้ชมเรื่องนี้มันผ่านมานานมากแล้วนะคะแปดปีแล้ว
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเราไปเจอพยานคนหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นพยานสำคัญในคดีนี้นะ
เขาก็พูดเปิดใจกับเราเล่าให้ฟังผู้ชายคนนี้ค่ะ
ชื่อว่าในห้อยค่ะเป็นเพื่อนชายคนสนิทของน้องหลิว
ตอนที่น้องหลิวไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ปราจินบุรี
ซึ่งในห้อยเนี่ยเล่าให้ฟังนะบอกว่าตอนที่น้องหลิวมาทำงานเนี่ย
ตัวในห้อยนี่แหละคือคนที่คอยแนะนำช่วยเหลือ
คือหาหอพักราคาถูกให้รวมถึงงานพูดถึงงานนี้
งานในโรงงานนี้คือในห้อยเนี่ยเขาเล่าแบบนี้ค่ะ
ว่าน้องหลิวเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่ต้องเดินทางจากสระแก้วบ้านเกิด
มาที่ศรีมหาโพธิปราจินบุรีมันมีอยู่สองสาเหตุ
สาเหตุแรกเลยคือหนึ่งน้องหลิวต้องการพิสูจน์ตัวเอง
ว่าฉันจะหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้ไหม
อันนี้สาเหตุที่หนึ่งสาเหตุที่สองน้องหลิวเนี่ยต้องการที่จะหนี
เพราะอะไรรู้ไหมตอนที่อยู่ที่สาแก้วเนี่ย
หลิวก็เล่าให้กับนายห้อยเพื่อนสนิทฟังนะ
ว่าเคยคบหากับผู้ชายคนหนึ่งเป็นผอแล้วผอคนนี้โมโหร้าย
ถึงขั้นเอาปืนจ่อหัวน้องหลิวแล้วก็ต้องขอเลิก
หนีมามาอยู่ที่ปลาจีนค่ะอันนี้คือสิ่งที่น้าห้อยรู้
แล้วพอน้องหลิวทำงานได้ไม่กี่วันเนี่ยคุณผู้ชม
ปรากฏว่ามีเบอร์โทรศัพท์แปลกเข้ามาที่มือถือของนายห้อย
นายห้อยก็รับนะเป็นเสียงของผู้ชายค่อนข้างมีอายุ
แล้วก็พูดจาแบบโกรธอะเพราะว่าพูดแบบน้ำเสียงไม่พอใจอะ
ถามในห้อยถามว่าคบกับหลิวมานานหรือยัง
ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยนายห้อยงงนะ แล้วปลายสายก็ถามมาอีกว่า ครับ
มีอะไรกันแล้วใช่ไหมนายห้อยปฏิเสธค่ะปรากฏว่าปลายสายก็ถามย้ำอีกเป็นสิบรอบเลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะปลายสายนะนะก็ขู่ด้วยบอกว่ากูมีปืนนะ
เดี๋ยวกูจะเอามายิงมึงหน้าโรงงาน ทีนี้นายห้อยก็เลยพูดกลับไปว่าโอ้โห
ถ้าเกิดว่าคุณจะยิงผมเนี่ยคุณต้องยิงผมให้ตายนะ
ถ้าเกิดว่าผมไม่ตายคุณเนี่ยแหละที่จะตายเอง ทีเนี้ยนายห้อยก็เล่าเรื่องนี้ให้กับหลิวฟังค่ะ
หลิวบอกว่านี่แหละคือคนที่เอาปืนมาเจาะหัวน้องหลิวไงที่เคยเล่าให้ฟัง
แล้วเขาก็ขู่ด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าหลิวขอเลิกเนี่ยเดี๋ยวจะตามมายิงให้ตายเหมือนหมาข้างถนนเลย
อันนี้ฟังเสียงจากนายห้อยพยานคนสำคัญค่ะ
ตอนนั้นก็ คำถามที่ว่า มึงคบกับหลิวนานหรือยัง
มึงอยู่มึงมีอะไรกับหลิวไหมอะไรประมาณเนี้ย
แล้วมันก็พูดมันมันพูดเหมือน กับว่า ไอ้นี่ไอ้นั่นอะ
มันเหมือนกับว่า เพื่อต้องการสอบเค้นเอาว่า
มีอะไรกับน้องเขาหรือยังมีอะไรอย่างนี้อะไรประมาณนี้
คือตัวเราก็ตอบได้เพียงว่าคือเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรตรงนี้เลย
ครับผมแต่ตอบว่าไม่รู้
ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากที่น้องหลิวหายตัวไป

คือตัวในห้อยเองกับเพื่อนพยายามตามหาน้องหลิวนะ
โทรศัพท์เท่าไหร่โทรติดก็จริงแต่ไม่มีคนรับสาย
แล้วพอเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่โทรศัพท์ไม่ติดเนี่ยนะ
ตัวในห้อยก็ตามหาน้องหลิวตามสถานที่ต่างก็ไม่เจอ
โทรไปถามเพื่อนน้องหลิวที่สะแก้วด้วย
เพื่อนบอกแบบนี้ว่าโอ้หลิวอะเหรอหายไปแบบนี้แหละหายไปบ่อย

จนมามีข่าวไงว่าน้องหลิวไปทำงานที่ต่างประเทศ
ทีนี้พอเวลามันผ่านมาเนี่ยพยายามติดต่อก็แล้ว

มารู้ข่าวว่าน้องหลิวถูกยิงเสียชีวิต
ถามความรู้สึกในห้อยเพื่อนคนสนิทหน่อยรู้สึกยังไงคะ

ก็ทั้งทั้งที่ว่าไหนบอกไปทำงานต่างประเทศ
แล้วทำไมมาเสียชีวิต
เห็นว่ามีหนึ่งคำที่พี่พูดว่าคือตัวพี่เองเนี่ยมั่นใจว่าต้องเป็นผู้ชาย
คนนี้ที่เคยโทรหาพี่คือคนที่ก่อเหตุ
อะไรท่านทำเรามั่นใจว่าเป็นคนนี้พี่
ก็ที่ผมมั่นใจเพราะว่าคนคนนี้เคยขู่ผมไง

เคยขู่ผมว่าจะมายิงผมที่หน้าโรงงาน
แต่ก่อนทำงานอยู่บริษัทหนึ่งในสยาม หนึ่งในนิคมสามสี่
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่ศรีประจันทร์อีกรอบนึงค่ะ
คุณผู้ชมไปเจอกับแม่ยายของผอ.ตุ๊
แม่ยายก็บอกนะบอกว่าหลังจากที่ผอ.ตู้ถูกจับเนี่ย
ครูอุ้มลูกสาวเนี่ยนะก็เดินทางไปที่สาแก้ว
จะยื่นขอประกันตัวแล้วครอบครัวเนี่ยก็คุยกัน

เพราะเอาจริงคือครูอุ้มก็ไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ

ซึ่งเขาบอกว่าหลังจากนี้ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่ทีมข่าวของเราไปพูดคุย
เป็นฝากฝั่งที่รู้จักกับพอตุ๊นี่นะคะ
ไปสอบถามความคิดเห็นจากรักษาการผอโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ซึ่งเป็นโรงเรียนที่พอตู้เคยปฏิบัติหน้าที่
ก่อนที่จะมาเจอข่าวเจอศพน้องหลิวนี่แหละ
รักษาการผอโรงเรียนให้ข้อมูลบอกว่าช็อกนะ
หลังจากทราบข่าวว่าพอตุ๊
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีที่นางสาวหลิวหายตัวไป
รับว่าตอนนี้เพื่อนครูแปลกใจ
เพราะตั้งแต่เป็นข่าวไม่มีใครเชื่อว่า
พอตู้จะไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้
และตลอดสามเดือนที่ผอตู้อยู่ในตำแหน่ง
ก็ไม่เคยเห็นมีพฤติกรรมสอบไปในทางชู้สาวด้วยค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นจะมาก็ทราบข่าวบ้างว่า
พฤติกรรมของท่านที่จากโรงเรียนเก่าๆเนี่ย
อยู่มาหลายโรงเรียน มันไม่ค่อยโอเค
แต่พวกเราจะคุยกันตั้งแต่แรกว่าไม่ว่าใครก็ตาม
จะถูกส่งมาเป็นผู้บริหารของเราเขา
คือผู้บริหารพวกเราจะดูกันเฉพาะหน้างาน
นี่แหละคุณคนเขาก็วิภาควิจารณ์กันไงว่าคนคนนึงเนี่ยภาพหนึ่งอะ
ฝั่งหนึ่งก็เห็นเป็นคนที่มีความเมตตากรุณา
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอีกด้านหนึ่งของเขาเนี่ย
ท้ายที่สุดแล้วคือเขาจะรับสารภาพกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
แต่เรื่องนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นขั้นตอนแล้วก็กระบวนการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
อย่างที่บอกตำรวจเขาเชื่อตามหลักฐานว่าผอตู้เนี่ยเป็นคนทำนะครับ